เรื่อง นี่มากเลย ใช่ชื่นใจมากจริง ๆ เราจะเห็นแล้วก็เอ่อเอ่อรู้จากในการเราดูหนัง เวลาที่อยู่บนเครื่องบิน อ่า
แล้วก็จะมีคนป่วยบนเครื่องบิน แล้วก็จะมีหมอทางด้านกัปตันก็จะประกาศหาบอกว่ามีหมออยู่บนเครื่องบินนี้ไหมครับ
มาดูหน่อยนะครับตอนนี้มีคนป่วยอยู่ในบนเครื่องบิน อันนั้นอะเราก็จะดูแล้วมีความรู้สึกถึงว่าอุ้ยมันน่าตื่นเต้นจังเลยนะ อ่าฮะ
ได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ในนาทีระทึกของสองท่านนะคะ คือคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาล ซึ่งช่วยผู้โดยสารหญิงท่านหนึ่งที่เป็นลมอยู่บนเครื่องบินค่ะคุณ นะคะ ครับ
ล่าสุดเนี่ยก็คือบอกว่านายแพทย์ภานุวัฒน์ชัยสิทธิ์หรือหมอป๊อปค่ะนะคะเป็นแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ครอบครัวของโรงพยาบาลนางรอง
มาเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตามนี้นะคะ บอกว่าได้ยินเสียงกัปตัน ประกาศหาบุคลากรการแพทย์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งตอนนั้นตนเองเนี่ยหลับอยู่ค่ะคุณขา แต่ว่าเดินทางไปพร้อมคุณแม่ คุณแม่ก็เลยปลุก บอกป๊อปป๊อปป๊อปป๊อปตื่นเถอะอ่าคุณป๊อปหมอป๊อปก็ตื่นเลยนะคะ และอา ครับก็ได้ไปยื่นบัตรประกอบวิชาชีพให้พนักงาน เครื่องบินว่าเป็นหมอ จริง ๆแล้วก็เดินไปเพื่อจะช่วยถามอาการ ว่าเป็นคุณหมอ จริงๆ อืมแอร์โฮสเตสอ๋อครับ
กินยาหรือว่า อยากจะฉีดยา ผู้ป่วยก็ขอฉีดยาตนก็เลยฉีดยาให้ที่กล้ามเนื้อแขนขวา อ่าซึ่งไม่ได้บอกว่ายาอะไรอะนะ อืม ฮะ อ๋อ
แต่ว่าก็คงจะเป็นยาที่คุณหมอรู้อยู่แล้วว่าจะช่วยในในอาการ
ก็คือโชคดีมียาอยู่บนเครื่องบินด้วย อ้นเชื่อได้ว่าในกระเป๋านั้นน่ะน่าจะมียาอะไรที่มันจะต้องเป็น
เบื้องต้น ใช่ไหมครับอ๋อ ครับโชคดีเนาะ Emergency อะไร อย่างเงี้ยเบื้องต้นนะคะจากนั้นพักไปหนึ่งชั่วโมงค่ะคุณคะ
ก็เดินไปดูอีกคุณหมอเดินไปดูผู้ป่วย อาการดีขึ้นค่ะ เช็คอาการ ครับ
โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยเป็นหญิงสาวชาวจังหวัดภูเก็ตอายุ สามสิบ ปี
หลังจากเครื่องลงแล้วก็เลยส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเคสนี้
ใจมากเพราะเป็นการช่วยเหลือบนเครื่องบิน คุณหมอก็คงไม่เคยได้มีโอกาสแบบนี้มาก่อนเหมือน กันนะนะ แต่ว่าดีใจมากที่คนไข้ปลอดภัย ซึ่งในตรงนี้สภาการพยาบาลค่ะ อืมครับครับ อืม
ได้ โพสต์แล้วก็พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ดังกล่าวที่จะบอกว่าขอเชิดชูเกียรติพยาบาลผู้ทำความดีนะคะ
นั่นก็คือพยาบาลวิชาชีพดวงใจสิริเดชอุดมนะเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
หัวหน้าห้องคลอดโรงพยาบาลนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะคะและคุณหมอค่ะ
คุณหมอ ภานุวัฒน์ชัยสิทธิ์แพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ครอบครัวสังกัดโรงพยาบาลนางรองด้วยเช่นกัน
นะคะซึ่งได้ให้การช่วยเหลือท่านผู้หญิงท่านนี้นะคะ
แล้วก็ขอเชิญชื่นชมและขอเชิดชูเกียรติพยาบาล
ที่เสียสละและใช้ความรู้ทางวิชาชีพ
ทำความดีเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม

ชื่นใจคือโอกาสที่เกิดนะ
จังหวะเวลาพอดีหมดเลย ถูก

ไฟล์บินกลับจากโอซาก้าอ่านี่ไง
บินเส้นทางโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น

ระยะเวลา ห้าหกชั่วโมงนะใช่ ระยะเวลา นะครับ อือฮึ
แล้วทั้งคุณหมอกับทั้งพยาบาลก็คือเป็นคนบุรีรัมย์ถูกไหมคะ

แต่คงจะเดินทางไปอยู่ในไฟล์ทเดียวกันตรงนั้น

ได้ทำในหน้าที่ของแพทย์เนาะ

แล้วก็ทุกอย่างออกมาปลอดภัย
แสดงความชื่นชมกับทั้งสองท่านด้วยนะคะ

ความสามารถนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีด้วย
พี่เช้าก็เคยเกิดอาการแบบมีขึ้นไปแล้วก็มีอาการแบบนี้
หมายถึงว่าเจอคนที่มีอาการแบบนี้

แต่ไม่ใช่เป็นหมอนะเป็นหมอทำขวัญนาคนะฮะ

จริงแล้วเนี่ยคือแอร์ฮอสเตจกับสจวด

ในการช่วยผู้ป่วยเบื้องต้นนะครับ

หรือว่ามีอาการแบบหายใจไม่คล่องประมาณนั้นเนี่ย
เขาก็จะมีตัวยาที่เขาเรียนรู้มา
ว่าตัวยานี้สามารถใช้กับผู้ป่วยแพนิคได้

ปวดท้องได้ก็จะมีเบื้องต้นมีการฝึกมาอยู่แล้วครับ
มีแฟนเป็นแอร์ฮอสเตจเหรอคะ ถูกอะไรนะคะ

คบกับคนไม่มีใจก็เหมือนรอรถไฟในสนามบิน

ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม